มาส่องอะไร มาส่องอะไรคะคุณ ต้องส่องเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าบันเทิงไทยรัฐอะจะมีแขกรับเชิญพิเศษคือใครรู้ไหมพีพีบิวกิ้นนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราเป็นนักข่าวไม่ได้เราต้องมัน
ฟังนี่ทางเข้าออฟฟิศเลยนะ น่ารักอะส่งต่อก่อนแป๊บนึงนะ เย่มาแล้
นี่มาแล้วคุณผู้ชมบีบีบิวกี้มาแล้วนะคะ ลงจากรถมาสดๆเลยสดๆเลยนะจ๊ะสดๆเลยนะคะ
เย้มาแล้ว ตอนนี้เข้ามาในสถานีแล้วนะคะ
วันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าวันนี้ควงสองหนุ่มมาเป็นไงมั่งลูก ก็ดีค่ะ น้องๆก็ ไม่ควรเลยสักนิดไม่ควรเลยสักนิดค่ะ นั่งนั่งกันมาบนรถตู้เป็นไงบ้างคะ อ๋อ
แต่ว่าพีพีไม่หลับ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเวลาเราถ่ายรูปคู่
เขาแล้วแฟนคลับต้องไปตัดเราออกทุกทีเลยอะ รู้สึกว่าแฟนคลับก็เก่งค่ะ ถ้าเกิดสมมติวันหลังมีรูปอะไรที่อยากจะรบกวน
ก็อาจจะฝากของให้ช่วยตัดให้อีก

ใช่แล้วก็ขอให้เขาว่าเออตัดม้ากับคนข้างหลังออกให้หน่อยค่ะ
ตอนนี้มันดูเป็นหาดที่แบบคนเยอะมากเลย

วันนี้ไปมาหลายที่เหนื่อยไหมคะ?

ที่ลงมารถแล้วก็อะไร

ใช่ครับ เพลงนี้ที่ฉันนั้นชอบ
เขาบอกว่าเราเป็นดาวภูเก็ต รู้สึกยังไงบ้าง

รับตำแหน่งนี้ ดีใจ ดีใจนะเนี่ย

มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแฟนคลับเราที่ชอบตัดต่อรูปเรามาคู่กัน

ก็ ก็ตลกดีเนาะ

บันเทิงดี แฟนคลับเราน่ารัก
ฟนคลับเราน่ารักเพราะว่าแบบเขาจะแบบ